ตำรวจสพนขามจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนท้ายกับรถบรรทุก
จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์อายุแค่สิบเก้าเสียชีวิต
แล้วอีกร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้ว
พ่อกับแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านนะครับ

ชาวบ้านตะโกนบอกว่ามีคนถูกรถชนมีคนถูกรถชน
เขาวิ่งออกมาดูกันนะแล้ว
พอมาดูที่จุดเกิดเหตุเข่าสุดเลย
เพราะคนที่รถชนนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นคือลูกชาย
เป็นลมแบบนี้ร้องไห้ไม่หยุดเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพนขามได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนรถบรรทุกหกล้อรถบรรทุกเนี่ยเลี้ยวตัดหน้าจักรยานยนต์ก็เลยพุ่งชน
เสียชีวิตหนึ่งศพเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายหนองค้อหนองเลงหมู่สิบเอ็ด
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ภัยนะคะ
ถนนตรงนี้เป็นถนนสองเลนแล้วก็เป็นช่วงทางโค้งด้วย
ทะเบียนสองกไก่วแหวนหนึ่งหนึ่งเก้าห้าทะเบียนชนบุรีค่ะ
สภาพรถจักรยานยนต์ก็คือด้านหน้ารถเนี่ยนะคะพังยับเยินเลย
พบศพคนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือนายจักริดแก้วคำอายุ สิบเก้า
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่นี่แหละค่ะ
สภาพศพก็คือที่ศีรษะเนี่ยมีแผลใหญ่มากนะคะ
ตามตัวก็มีรอยถลอกเต็มตัวเลยกู้ภัยพยายามที่จะปั๊มหัวใจ
พยายามยื้อชีวิตแล้วแต่ไม่เป็นผล นายจักริดเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ส่วนรถคู่กรณีค่ะรถบรรทุกหกล้อ
ฮีโนสีครีมทะเบียน แปดสี่ ศูนย์หนึ่งเก้าเก้า ชลบุรี
คนขับชื่อว่านายพานุพงศ์จันฉายอายุยี่สิบหกปี
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจอยู่นะคะ
แต่ว่าพ่อกับแม่ของผู้ตายเนี่ยสิคะโอ้โห ร้องไห้แทบเป็นลมคือเข่าสุดทั้งคู่อะ
อุไรพรมจันทร์ค่ะคุณแม่เนี่ยนะคะ
นายพงจัดแก้วคำคุณพ่อไปดูศพลูกชายที่จุดเกิดเหตุ
แม่ร้องไห้แบบนี้คนต้องมาประคองต้องมาพัดคือเป็นลมไปเลย

แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะลูกชายเลิกงาน
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่า
เหตุการณ์น่าจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
คือรถบรรทุกหกล้อเลี้ยวเข้าบ่อทรายแต่เลี้ยวแบบกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ตายอาจจะขี่มาด้วยความเร็ว
เบรกไม่ทันพุ่งชนรถหกล้อจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนขามนะคะ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปว่าเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตหรือเปล่า
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตกู้ภัยนำไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
รอญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ